วันหยุดทั้งทีก็ต้องทำงานบ้านอะเนาะ
วิถีชีวิตแม่บ้านก็อย่างนี้ลูกก็ต้องเลี้ยงผัวก็ต้องดู
ผ้าก็ต้องทำ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ได้เวลามาตรวจสอบสภาพอากาศในรู้ก่อนร้อนหนาวกับชิสาแล้วนะคะ
วิถีชีวิตของคนอยู่บ้านในวันหยุดก็อาจจะต้องทำงานบ้านกันหน่อย
ต้องบอกอย่างนี้นะว่ารีบเลยค่ะ
กรอบโกยช่วงเช้าที่ฟ้าใสแดดดีตากผ้าล้างรถหรือว่าทำอะไรกลางแจ้งได้เลยค่ะ
เพราะว่าอาจจะมีโอกาสเกิดฝนได้ในช่วงบ่ายนะคะ
ปัจจัยที่จะทำให้เกิดฝนช่วงนี้ก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ
ที่อยู่บริเวณอันดามันนี่แหละค่ะแต่กำลังเนี่ยก็จะอ่อนลงนะคะ
ก็มีกำลังอ่อนลงค่ะขณะที่ด้านบนของประเทศไทยที่เคยมีร่องฝนพาดผ่านมาก่อนหน้านี้
ตอนนี้ก็กำลังอ่อนลงเช่นกันนะคะทำให้ฝนโดยรวมประเทศไทยลดลง
ตกประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แต่ว่าหนักเบาต่างกันไปค่ะ
คาดการณ์สภาพอากาศโดยรวมนะคะนับตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคม
เพื่อการเตรียมพร้อมรับมือกับสภาพอากาศค่ะสำหรับภาคเหนือภาคอีสานจะมีฝนฟ้าขนอง
ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่นะคะอุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ
ภาคอีสานนะคะก็จะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ไม่แตกต่างกันค่ะ
อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะภาคกลางภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ประมาณร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
แต่ว่าภาคตะวันออกเนี่ยจะมีมากหน่อยตกประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่นะคะ
คลื่นในทะเลสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะสามารถเดินเรือได้ด้วยความระมัดระวังท่องเที่ยวก็ได้เช่นกันค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่คลื่นในทะเลสูงมากกว่าหนึ่งเมตรนะคะ
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็ฝนตกประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่เช่นเดียวกันค่ะ
ถ้าหากมีฝนก็โอกาสเกิดคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรอาจจะถึงสองเมตรได้นะคะ
อุณหภูมิสบายสบายค่ะสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็เตรียมใจไว้หน่อยนะคะ
ช่วงบ่ายเย็นค่ำอาจจะมีฝนตกได้ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
อุณหภูมิสบายนะคะ ยี่สิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส
แต่ว่าช่วงกลางวันอาจจะร้อนหน่อยนะคะ
ก็ถือว่าใช้โอกาสในความร้อนทำให้เกิดประโยชน์เช่น
ตากผ้าอาจจะทำอะไรที่ต้องใช้แสงแดดก็ได้นะคะ
ส่วนช่วงนี้งานเยอะเหลือเกินค่ะคุณต้องขอตัวไปก่อนแล้วกลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศในรู้ก่อนร้อนหนาวได้ใหม่นะคะสวัสดีค่ะ